ปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังคงเน้นเรื่องของการกระตุ้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านทางโครงการ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด พลัส นะครับ
โดยชูการชิมอาหารท้องถิ่นแล้วก็เป็นการปลุกกระแสการท่องเที่ยวภายในประเทศ
ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด พลัส ประจำปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีก่อนครับ นายยุทธศักดิ์สุภศรนะครับเป็นผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็ระบุว่าโครงการนี้จะทำให้เกิดการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวจากเมืองท่องเที่ยวหลักๆไปสู่เมืองท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ
โดยเน้นให้นักท่องเที่ยวนั้นร่วมกันค้นหาและชื่นชมกับกิจกรรมแหล่งท่องเที่ยวในมุมมองใหม่
ตำน้องแดงที่จังหวัดเลยนะครับแล้วก็ข้าวคลุกพริกเกลือที่จันทบุรี
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนั้นได้สัมผัสสิ่งที่น่าสนใจ
และปลุกกระแสการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ
รูปแบบของการส่งเสริมการขายสำหรับประชาชน
สินค้าโอท็อปก็มีอาหารท้องถิ่นก็มี
แล้วก็กิจกรรมสาธิตน่าสนใจตั้งเป้าหมายผู้ประกอบการ
ร่วมออกบูธประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ รายครับ
ทางด้านของนางสุจิตราชงชาญสิทโทเป็นรองผู้ว่าการ
ด้านการตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่า
ปีนี้ได้ร่วมมือกันกับพันธมิตรทั้งภาครัฐภาคเอกชน
จัดโปรโมชั่นกิจกรรมพิเศษในพื้นที่เมืองต้องห้ามพลา
อย่างเช่นโตโยต้าเมืองไทยประกันชีวิต
มิซูบิชิอิเล็กทริกกันยงวัฒนา
แล้วก็จะได้ลูกค้าระดับไฮเอ็นที่มีกำลังจับจ่ายสูง
เพิ่มมากขึ้นเพิ่มสัดส่วนเป็นร้อยละสามสิบลูกค้าทั่วไป
ร้อยละเจ็ดสิบ และคาดกันว่ากิจกรรมต่างๆจะสามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวในประเทศได้ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท

แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันรายได้จากการท่องเที่ยวของปีนี้ไปถึง สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ